เจ้าพญาหน้าวัดสนามชัยที่จังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ตอนนี้ชุดประดาน้ำยังคงมีการค้นหาผู้สูญหายอยู่
มีการดำลงไปใต้น้ำยังคงค้นหาผู้สูญหายอยู่นะครับ
ความคืบหน้าเป็นอย่างไรติดตามจากคุณอรพันธ์ขันทองคำ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากจังหวัดพระนครศรีอายุทยาครับ
ดำเนินการมาเป็นวันที่สองแล้วนะคะ
สำหรับการค้นหาร่างของผู้สูญหายที่ประสบเหตุเรือล่ม
บริเวณท่าน้ำท่าน้ำของวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่เองได้ดำเนินการตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาที่ผ่านมา
ท่ามกลางกระแสน้ำที่ยังคงไหลเชี่ยวกราดค่ะ
จากเหตุเรือล่มบริเวณวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะกระแสน้ำยังคงไหลเชี่ยว
ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นแต่เจ้าหน้าที่ไม่ละความพยายามค่ะ
เนื่องจากยังมีญาติของผู้สูญหายมาเฝ้ารอด้วยความหวังอยู่
ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรมเจ้าท่า
ตำรวจน้ำได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ

ส่วนแรกนะคะตำรวจน้ำจะเข้าตรวจสอบบริเวณหัวเรือค่ะ
เพื่อนำสัมภาระหรือว่าสิ่งของที่อาจจะติดอยู่ภายในเรือออกไป

เพื่อเตรียมความพร้อมในการกู้ซากเรือขึ้น
ในจุดนี้คาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ส่วนที่สองนะคะคือการเร่งค้นหาร่างผู้สูญหาย

โดยกำลังเจ้าหน้าที่จากเรือเจ้าท่าตำรวจน้ำและมูลนิธิในพื้นที่
จะไล่ตรวจสอบโดยย้อนขึ้นมาในรัศมีห้ากิโลเมตร

เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีการพบศพในระยะไกลสุด
คืออยู่ที่บริเวณวัดพนังเชิง
ห่างออกไปประมาณสามกิโลเมตรจากจุดเกิดเหตุ

ไปฟังเสียงของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
ไม่พบเราก็จะขยายวงต่อไปอีกนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราได้แจ้งทางผู้นำท้องที่
กำนันผู้ใหญ่บ้านท้องถิ่นให้บอกชาวบ้านนะครับ
ให้ช่วยกันสังเกตที่อยู่ริมน้ำเนี่ยนะครับให้ดูด้วยนะครับ
การกู้เรือตอนนี้ยังยังยัง คงอยู่นะครับยังไม่มีการกู้เรือขึ้นมา
ตอนนี้ต้อง รอทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ตรวจสอบอะไรให้ละเอียดก่อนนะครับ
เพราะว่าการกู้เรือในวันนี้ตอนนี้เนี่ยเรือไม่ได้กีดขวาง
การเดินเรือแต่ประการใดนะครับเพราะอยู่ชิดของ ตลิ่งอยู่แล้วครับ
ขณะที่ยอดของผู้เสียชีวิตนะคะมีสิบห้าคนโดยเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็ล่าสุดนะคะมีรายงานว่า
เจ้าหน้าที่พบสามศพลอยน้ำห่างจากจุดเรือล่มนะคะประมาณสิบกิโลเมตร
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ถึงพิกัดแล้วนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างการค้นหา
ขณะเดียวกันค่ะได้รับแจ้งจากญาติผู้สูญหายด้วยว่า
ขณะเกิดเหตุผู้สูญหายได้ไปเข้าห้องน้ำบริเวณชั้นล่างของเรือ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งค่ะ
ภารกิจการค้นหาร่างของผู้สูญหายจากเหตุเรือล่มครั้งนี้นะคะเจ้าหน้าที่ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องค่ะจนกว่าจะพบร่างของผู้สูญหายครบทั้งทุกคนนะคะและนี่ก็คือความ
คืบหน้าล่าสุดอรพันธ์ขันทองคำรายงานจากวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ